เอามาต่อกันที่คุณแม่คนสวยกันบ้างดีกว่านะคะคุณมากกี้ราศีนั่นเองนะคะ
ตอนนี้โอ้โหหลังแอ่นเลยเดินอย่างนี้เพราะว่าอะไรแปดเดือนใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะ
เดือนกว่าแล้วด้วยแต่ว่าน้ำหนักตัวขึ้นมาแค่ เจ็ดแปด กิโลเองนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าคุณมากกี้เนี่ยตัวเล็กนะคะแล้วก็ท้องน้องแฝดด้วยนะคะ
เห็นว่าไปออกงานเนี่ยถามถึงความพร้อมสักหน่อยละกันนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยคุณสามีคุณป๊อกพัศรกรออกมาบอกว่าเป็นห่วงเรื่องภาวะเลือดจางของมากกี้นี่แหละ
เดี๋ยวไปฟังมากกี้อัปเดตอาการกันหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างล่ะคะคุณแม่
น้ำหนักของน้องทั้งสองคนก็ ตรงตามเกณฑ์ของแบบเด็กปกติเลยความยาวเอ่ยอะไรเอ่ยโอเคหมด
จะมีแบบนิดนึงคือที่เลือดจาง คือถ้าสมมติว่าเลือดจางจะตอนคลอดอะต้องให้เลือดด้วยก็คือ
ก็คือต้องให้เลือด เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเสียเลือดตอนตอนคลอดด้วยอะไรด้วยคุณหมอบอกว่ามันมันอันตราย
ถามว่ากังวลไหมเราก็ไม่พยายามไม่ได้นึกถึงนะเราก็ทานวิตามินเพิ่มขึ้น
ต้องทานเขาเรียกอะไรพวกธาตุเหล็กเพิ่มขึ้น
สิ่งที่ถกเถียงคือชื่อเล่นค่ะชื่อจริงไม่มีถกเถียงเพราะว่าพี่ป๊อกเขา เลือกไว้แล้ว
แต่พี่ป๊อกอาจจะเรียกชื่อที่เขาตั้งไว้ทุกวัน
ชื่อที่ยังไม่บอกดีกว่า คุณแม่สวยอารมณ์ดีแบบนี้รวมไปถึงคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเนี่ยคอยดูแลประคบประหงมอย่างดี
เชื่อว่าแข็งแรงอย่างแน่นอนนะคะคุณมากกี้เป็นกำลังใจให้จ้า นะคะรออยากจะเห็นหน้าน้องแฝด